คือที่ระยองเนี่ยมีคนเขาใช้รถแบ็คโฮลตักดิน

น่ารักจังเลย น่ารักน่าเอ็นดูมาก

นี่เป็นลูกแมวดาวป่าเพศเมียอายุแค่สามเดือนเองค่ะ
นายชัดชัยเอี่ยมสุกคนนี้เขาเป็นคนรับจ้างขุดรถแบ็คโฮ

เพื่อสร้างหมู่บ้านที่ริมถนนสายสามสิบหกระยองกระทิงลายชนบุรี
อยู่ตรงข้ามแขวงหมวดการทางตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยอง
ไปเจอตอนกำลังจังหวะใช้รถขุดตักต้นไม้อะค่ะ
ก็เลยรีบนำไปให้เพื่อนอีกคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ปพเทศบาลนครระยอง

จากนั้นก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ
ให้มารับตัวลูกแมวดาวป่าตัวนี้ไปเลี้ยงดู
แล้วก็จะได้ปล่อยมันคืนสู่ป่า
คุณผู้ชมสังเกตดีนะที่เราให้ดู
เพราะว่าหลายคนไม่รู้ว่าอันนี้แมวธรรมดาหรือมันคือแมวดาว
แต่หลายคนจะเห็นว่ามันลายสวยมันดูสีสวยดูลายแปลกตา
ก็ถ้าเผื่อเจอก็อย่าเอากลับไปเลี้ยงนะคะเป็นสัตว์คุ้มครองต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าจากแมวก็ต้องไปดูสิ่งที่ใหญ่กว่าแมวขึ้นอีกนิดนึง

เบอร์เรอเลยแล้วเห็นไหมว่ามันกำลังล่าอะไร

กระทิงถูกเสือล่าและเสือก็กำลังกินซากกระทิงอยู่เลยนะคะ
เป็นเสือโครงเพศผู้ตัวโตเต็มวัย
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์เนี่ย
ได้รับแจ้งจากศูนย์เฝ้าระวังแม่กระสา
บอกว่าพบซากกระทิงเพศเมียตัวเต็มวัย
นอนตายอยู่บริเวณใกล้ร่องน้ำด้านขวาก่อนขึ้นมอมะค่า

เห็นรอยเขี้ยวที่คอรอยกรงเล็บที่ลำตัว
แล้วก็รอยแทะลำตัวด้านท้ายชัดเจนมาก
รวมไปถึงรอยเท้าเสือโครงขนาดใหญ่ที่ร่องน้ำ
มั่นใจว่ากระทิงตัวนี้น่าจะถูกเสือโครงล่าจนตายแน่นอน
เอากล้องดักถ่ายไปติดตั้งไว้รอบซากกระทิงค่ะ
แล้วก็ได้ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นกัน
ก็คือเสือโครงตัวเบอร์เรอเลยนะคะ

ยืนยันเลยนะคะว่าป่าในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าเขา
มีสัตว์ป่าอยู่ทุกประเภท ซึ่งก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์ดูแลเป็นสมบัติชาติต่อไปนะคะ
ปิดท้ายไปบ้านเลขที่เก้าสิบแปดทับเจ็ดสิบสามที่หมู่บ้านเปี่ยมสุข
ถนนคลองลำท่าแดงตำบลสารแดงอำเภอเมืองอ่างทองกันหน่อย
นี่ไงตัวเงินตัวทองบุกบ้าน

เออเขาก็ได้รับแจ้งกันมานะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปเลยค่ะที่บ้าน
ใช้เวลาแค่สิบนาทีเองแป๊บเดียวไม่นานก็จับพี่เขาได้ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าตัวตัวนี้นะตัวใหญ่อย่างนี้นะต้องมาให้โชคแน่เลย ใช่
บ้านเขานะอุตส่าห์เปิดประตูรั้วเชื้อเชิญ อุ้ยตัวใหญ่ โอ้ย โอ้โห แรงเยอะนะ จักรยานล้ม มันไวนะคุณดิฉันจะบอกให้ เห็นนิ่ง นี่ไง
เอาจักรยานมาดักเอาไว้ตัว
เขาใหญ่ไงแต่ก็อย่างที่บอกสิบนาทีเท่านั้นแหละก็จับได้
เขาก็พยายามจะหนีทุกทางแหละเขาก็ตกใจคน
ใช่นี่คุณผู้ชมดูกับเราก็ลุ้นไปด้วยนะ

ทีนี้อย่างที่ดิฉันบอกบ้านหลังนี้คือเก้าสิบแปดทับเจ็ดสิบสามใช่ไหม
แต่บ้านข้างอะค่ะเขาบอกว่าเขานะ
อุตส่าห์เปิดประตูทิ้งไว้ เปิดประตูเชื้อเชิญทิ้งไว้

พี่แกไปเข้าบ้าน เก้าสิบแปดทับเจ็ดสิบสาม ที่เจ้าของไม่อยู่บ้าน

แกเลยบอกต้องมาให้โชคแล้วล่ะ
หรือมันจะเลือกเข้าบ้านที่ไม่มีคนไง

เดี๋ยวเอาบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย

เสี่ยงดวงดูก็แล้วกัน โอ้โห แหมพี่กู้ภัย กู้ภัย เออรู้ไงนะรู้งานกันไป รู้งานอีกแล้วเนี่ย เอาก็แล้วแต่ค่ะสุดแล้วแท้แต่แต่ละคนนะ